เอาล่ะผลชนสูตรศพรอบสองออกมาแล้ว
เรามีสองคนให้ฟังเอาใครก่อนเอาคนนี้ก่อนดีกว่า
สิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิ
ทีมงานทนายประชาชนแล้วก็เป็นทนายในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมซะด้วย
การไม่พบบาดแผลที่หน้าหรือฟันหักมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่ไม่สามารถแก้ไขได้
และไม่มีเหตุผลที่คุณหมอจะต้องออกมาโกหกเพื่อช่วยใคร
ขอให้ทุกคนติดตามเรื่องจุดตกและหาสาเหตุว่าการตกเกิดจากการถูกผลัก
ถูกโยนหรือน้องแตงโมไปปัสสาวะแล้วพลาดตกเรือเองแบบที่คนบนเรือให้การจะดีกว่า
ซึ่งเรื่องเหล่านี้นิติเวศน่าจะพิสูจน์ได้ยาก
ต้องฝากความหวังไว้กับการสืบสวนสอบสวนของตำรวจเท่านั้นครับ
ส่วนแผลที่ขาบอกตั้งแต่วันแรกแล้วว่าไม่ใช่ใบพัด
แต่จะเป็นอะไรรอคุณหมอกับตำรวจหาคำตอบร่วมกันครับส่วนอีกคนนึงนะฮะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรครับประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
แล้วก็เจ้าของเพจทนายคู่ใจอัดคลิปวิดีโอฮะ
แสดงความเห็นถึงการผ่าชนะสูตรศพในหัวข้อ จะผ่าแตงโมอีกกี่รอบ
ก็ผลออกมาเหมือนเดิมแต่มีเครื่องหมายคำถามด้วยนะฮะ
ทนายรณรงค์คิดยังไงอะลองฟังท่านหน่อยครับ
วันนี้คดีของคุณแตงโมเป็นอีกหนึ่งในสิ่งที่หลายๆคนจับตาดูผลการชันสูตรรอบสอง
แต่ผมว่าไม่ต่างกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
เราได้ข้อเท็จจริงยืนยันมาที่น่าจะตรงกันก็คือ
ไม่มีร่องรอยการทำร้ายที่ศีรษะฟันไม่ได้หักหัวไม่แตกฟันไม่หัก
แต่มีหลายจุดที่ต้องตอบให้ได้ว่าไอ้แผลแผลที่ไม่ลึกขนาดนั้น
คือตอนแรกสเกลตอนที่เราดูนะสเกลของแผลกลับมาที่แผลขาขวาของคุณแตงโม
สเกลตอนแรกเราเข้าใจว่ามันลึกมากถ้าลึกมากมันอาจจะเป็นใบพัดเรือได้
เพราะว่ามันแข็งแต่ถ้ามันไม่ตื้นถ้ามันตื้นขนาดนั้นมันอาจจะเป็นแก้ววายได้
คือมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น
มันสามารถกรีดเข้าไปที่ต้นขาขวาได้โอ้นี่เป็นงานยากของตำรวจจริงๆเลย
แก้ววายไหมที่เปิดขวดวายไหมเป็นไปได้ไหมจังหวะกระชากกลิ้งไปโดน
ก่อนหล่นทุกอย่างเกิดขึ้นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
ก็คงต้องติดตามกันต่อแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ
แล้ววันนี้ถ้าสรุปออกมาว่าเป็นอุบัติเหตุเชื่อไหม
ทนายรณรงค์บอกว่าก็ต้องโฟกัสไปที่ประเด็นบัตรแผล
ขาของคุณตังโมแล้วครับเพราะว่านิติเวศก็ตอบไม่ได้ว่ามาจากอะไร
บอกแค่ว่าบาดแผลมีลักษณะเฉพาะ
อะงานนี้คนที่รับบทหนักน่าจะเป็นตำรวจแล้วครับ
ว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้เกิดแผลนี้ฮะ
คือเรื่องของบาดแผลเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่า
จะผ่าชนะสูตรกี่รอบก็ตอบไม่ได้อยู่ดีนะคะ
ว่าแผลนี้เกิดจากอะไรรู้เพียงแต่ว่าเกิดก่อนเสียชีวิต
ทีนี้ก็ต้องไปหาต่อเอาภาพรวมใหญ่เลยนะคะ
ว่าเสียชีวิตเกิดก่อนเสียชีวิตเกิดบนเรือ
หรือเกิดหลังตกเรือนะคะคุณหมอทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะคะ